เขาโพสต์เอาไว้นะคะเป็นคลิปคุยกัน
ระหว่างพนักงานปั๊มน้ำมันกับไกด์ทัวร์จีน
คือพนักงานปั๊มน้ำมันเนี่ยพยายามจะเรียกเก็บเงิน
ค่าเข้าห้องน้ำที่ปั๊มแต่เรียกเก็บเงินเป็นร้อยเลย

ทัวร์จีนเข้ามาต้องเก็บทัวร์อี น้ำมันหนึ่งร้อยห้าร้อยบาทขึ้นไปผมไม่เก็บ อันนี้คือปั๊มอะไร ปั๊มอะไร ปั๊มเชล ปั๊มเชลเป็นปั๊มของ ของอะไร ปั๊มเชลเป็นปั๊มของอะไร เป็นของเชล เชลก็คือว่าถ้า ปั๊ม อ่านดู อ่านดู นั่นน่ะมีป้าย เป็นของเชล เออ
ถ้ามีรถมาเข้าห้องน้ำให้เก็บคันละหนึ่งร้อย เฉพาะทัวร์จีน เฉพาะทัวร์จีน
เติมน้ำมันผมไม่เก็บนะห้าร้อยบาท ทัวร์จีนมาเข้าห้องน้ำปั๊มเชลให้เก็บทัวร์ละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เป็นนโยบายของใคร นโยบายของใคร ฟังผมก่อน ของเถ้าแก่ผมเองลงลายลงลายผมไม่ได้กลัวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าแก่ผมไม่สั่ง ไม่ถ้าถ้าถ้าคุณทำถูกต้องอะ
ผมยังไม่ว่าเลยคุณมีป้าย มีป้ายเขียนไว้ตรงไหนว่าเข้าห้องน้ำเก็บหนึ่งร้อยบาท
เนี่ยค่ะคลิปนี้คือคนที่ถ่ายเอาไว้แล้วก็เอาไปโพสต์เป็นฝ่ายของ
มันเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งก่อนถึงด่านเก็บเงินทางด่วนพัทยา
เหตุผลที่พานักท่องเที่ยวแวะเข้าห้องน้ำตามปั๊ม
ก็เพราะว่านักท่องเที่ยวปวดท้องก็เลยจำเป็นต้องแวะ
จริงแล้วจะถึงโรงแรมในตัวพัทยาอีกแค่นิดเดียว
รถทัวร์มีทั้งหมดยี่สิบสองคน เข้าห้องน้ำปั๊มแค่ห้าคนเอง
ปกติจะแวะตามจุดพักรถไม่เคยต้องเจอกับการเรียกเงิน
ในการเข้าห้องน้ำแบบนี้เลย
ทำไมจ้องเก็บเงินแต่กับทัวร์จีนเท่านั้น
ทัวร์ชาติอื่นเก็บหรือเปล่า
ถ้าจะเก็บเงินจริงคุณติดป้ายบอกให้ชัดเจนเลยสิ
เช่นค่าเข้าห้องน้ำห้าบาทค่าเข้าห้องน้ำสิบบาท
ทัวร์จะได้เตรียมสตังค์เวลาต้องเข้าห้องน้ำจะได้จ่ายเงิน
พนักงานปั๊มพยายามอธิบายว่าเป็นคำสั่งของเท่าแก่
ตัวพนักงานปั๊มไม่ได้เก็บเองโดยภารการ

เขาบอกว่าถ้าจะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะ
ต้องจ่ายค่าเข้าห้องน้ำก็คือคันละหนึ่งร้อยบาท
แต่ถ้าคุณเติมน้ำมันห้าร้อยบาทเข้าห้องน้ำฟรี
ผมไปเติมปั๊มอื่นมาแล้วอะปั๊มเชลปั๊มอื่นมาแล้วอะ อ่าปั๊มเชลเหมือนกันไหม อ่าใช่ไหมล่ะ อันนี้มันมีป้ายมีอะไรเขียนไหมว่าว่าทัวร์จีนมาเข้าห้องน้ำเก็บหนึ่งร้อยบาท คนละสาขา เชลเหมือนกันแต่ ครับคนละสาขา
คุณเขียนไว้ตรงไหน มันมันเติมไม่ได้หรอก คุณ
นโยบายต้องมีป้ายมีอะไรเขียนไว้ที่ทัวร์จีน
ถ้าไม่เติมน้ำมันเข้าห้องน้ำอย่างเดียวเก็บทัวร์ละหนึ่งร้อยบาทเป็นนโยบายของปั๊มเชียว ใช่ไหมล่ะ คุณไม่ให้ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะเบียดนะ ระวังรถข้างหลัง ผมเสียนะพี่ ผมไม่รู้ก็คือผมก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะตั้งใจเก็บอย่างเดียวนะแต่คุยให้ดี
ดีกว่านี้หน่อย ไม่ใช่คนไม่มีป้ายไม่มีอะไรแล้วอยู่ดีๆคุณมาเก็บอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
แต่เอาจริงนะเวลาโพสต์คลิปนี้ไปในโลกโซเชียล
คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากแต่กระแสมันตีกลับไปซะเยอะนะ
คือส่วนใหญ่ก็เห็นใจทางปั๊มเห็นใจพนักงานปั๊มน้ำมันด้วย
คือเขาบอกว่าถ้าคุณไปเติมน้ำมันไปใช้บริการแล้วคุณเข้าห้องน้ำก็เข้าไปเถอะ
แต่ถ้าคุณแบบไปเติมที่อื่นมาแล้วก็ขอแค่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวเนี่ย
เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายดูแลพนักงานทำความสะอาดของน่งของน้ำอะไรแบบนี้

แต่บางส่วนก็บอกว่าถ้าคุณจะเก็บสตังค์
คุณก็ต้องมีป้ายบอกเขาจะได้รู้ว่าถ้าเข้าห้องน้ำเออต้องจ่ายตังค์

คือถ้าเป็นรถส่วนตัวรถยนต์อะไรมา
เขาก็ปกติเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมฮะ
แต่อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าพนักงานที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ทีนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละปั๊มเขาแหละว่าเขาจะอะไรยังไง
แต่ถ้ามาคันใหญ่เยอะเขาอาจจะต้องมีค่าทำความสะอาดหรือค่าอะไรของเขาก็เติมน้ำมันแล้วถึงเข้าได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ